ที่เมื่อวานนี้เล่าไปว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงนะคะ
ในพื้นที่วังชิ้นจังหวัดแพร่
ตำรวจภูทรวังชิ้นเนี่ยเขาได้รับแจ้งมาว่า
จะมีคนส่งยาเสพติด
อยู่ที่จุดหนึ่งสายแจ้งมา

ดาบตำรวจนายหนึ่งร้อยตำรวจเอกนายหนึ่ง
พอไปถึงก็เจอผู้ชายต้องสงสัย
ตำรวจก็เลยถามว่ามาทำอะไรอะ
ถามแค่นี้ค่ะผู้ชายคนนี้ยิงใส่เลย
ร้อยตำรวจเอกเนี่ยหลบทันแต่ว่าดาบตำรวจเนี่ยเขาเสียชีวิตนะคะ
แล้วจากการตรวจสอบตำรวจก็บอกว่ารู้แล้วคนร้ายคือใคร
แล้วก็สุดท้ายวันนี้จับได้แล้วด้วยนะคะ
ตำรวจภูทรวังชิ้นควบคุมตัวคนร้ายที่ก่อเหตุนี้นะคะ
นายธีรศักดิ์วังโพหรือว่าศักดิ์วังโพ
แต่ว่าวัยรุ่นในพื้นที่อำเภอวังชิ้นบอกว่า
คนนี้เหรอรู้จักดีเขาเรียกกันว่าแจ็คปันเจน
ชอบดื่มเหล้าดื่มเหล้าบ่อยคนในพื้นที่รู้จัก
แต่ว่าไม่ได้มีพฤติการเป็นคนร้ายอะไรนะ
แต่ชอบเมาอะไรแบบนี้ค่ะครับก็จับได้แล้วนะคะ
นายธิรศักดิ์คนนี้ก่อเหตุยิงดาบตำรวจเคน
อุตต่อมอายุสี่สิบเก้าปีผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบราม
สถานีตำรวจภูทรวังชิ้นก็นำตัวไปสอบปากคำค่ะ
ไปจับได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะคะ
ในพื้นที่หมู่สองอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
ตอนที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับเนี่ยนะ
นายธิรศักดิ์อยู่ในห้องกับแฟนค่ะ
นายธิรศักดิ์ก็ยอมรับว่าเป็นคนยิงจริง
แต่เขาไม่รู้ว่าเขายิงเจ้าหน้าที่ไม่รู้ว่ายิงตำรวจอะ

แต่ก็ต้องรอสอบสวนอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ก็คาดว่าจะต้องมีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพก่อนฝากขังในวันพรุ่งนี้
เหตุการณ์ไปนิดนึงค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานนะคะ
ร้อยตำรวจเอกสุภวัฒน์รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุได้รับแจ้งเบาะแสว่าจะมีการส่งยาบ้ากันบนถนนสายวังชิ้นลอง
ก็เลยให้ดาบตำรวจเคนชุดสืบสวนเป็นคนขับรถออกมา ร้อยตำรวจเอกสุภวัฒน์นั่งไปด้วย
พอไปถึงบริเวณร่มไม้ใหญ่ห่างจากทางเข้าอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยสองร้อยเมตร
มีรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยจอดอยู่แล้วก็มีผู้ชายคนนึงยืนอยู่
ก็เลยให้ดาบตำรวจเคนเลี้ยวชิดขวาไปหารถจักรยานยนต์คันนี้นะคะ
แล้วก็เปิดประตูลงมาถามผู้ชายที่ยืนอยู่ว่ามาทำอะไร
ถามแค่นี้ผู้ชายคนนี้ไม่ตอบยิงใส่เลยอะค่ะยิงปืนใส่ร้อยตำรวจเอกสุภวัฒน์สามนัดซ้อน
แต่ว่าร้อยตำรวจเอกสุภวัฒน์เนี่ยเขากระโดดหลบไปหลังรถนะคะ
จังหวะนั้นดาบตำรวจเคนคนขับก็เลยเปิดประตูออกมา
ผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนร้ายก็เลยเดินเข้าไปยิงใส่นัดหนึ่ง
ดาบตำรวจเคนก็ล้มลงพอล้มลงปุ๊บยิงซ้ำไปอีกสองนัดเนี่ยค่ะ
หลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปนะคะ
ร้อยตำรวจเอกสุภวัฒน์บอกว่าตอนนั้นตกใจมาก
วิ่งเข้าไปช่วยดาบตำรวจที่ถูกยิงอะนะ
แต่ตอนที่ไปช่วยเนี่ยคือเสียชีวิตแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวของเราก็ไปที่งานศพนะคะ
ที่วัดใหม่กลางอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางไปเป็นประธานรถน้ำศพดาบตำรวจเคน
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วยนะคะ
มีเพื่อนตำรวจมีหัวหน้าส่วนราชการ
มีชาวบ้านเข้ามาแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมาก
ทีมข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับภรรยาของดาบตำรวจเคนนะคะ
นางแพรวพันธ์อุตต่อมอายุสี่สิบเจ็ดปีก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้เลยค่ะ
ไม่คิดว่าสามีจะต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
ก็รู้นะคะว่างานสืบสวนเป็นงานเสี่ยงแต่ก็ไม่เคยกังวล
เพราะว่าสามีเป็นตำรวจมายี่สิบกว่าปีแล้วอะค่ะ
เมื่อวานนี้กำลังขายของอยู่คนรอบข้างรู้เรื่องเธอคนเดียวไม่รู้
แม่มาบอกว่าดูโทรศัพท์หน่อยเคนถูกยิงตายแล้ว
ภรรยาบอกตอนนั้นพูดไม่ออกเลยนะคะก็ได้แต่ภาวนาว่าไม่ใช่เรื่องจริง
สามีเป็นคนตรงต่อหน้าที่จริงจังกับงานเป็นเสาหลักของครอบครัว
ภรรยาก็เลยบอกว่าหลังจากนี้ไปก็ไม่รู้จะเดินหน้ายังไงต่อไป
เพราะว่าเร็วเกินไปที่จะยอมรับได้ค่ะ
เขาอยู่สืบนะคะก็อาชีพเขาก็อันตรายอยู่ค่ะ ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ในอำเภอเพราะไม่เคยมีเหตุการณ์ ยิงกัน

ก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้พ่อก็เคยบอกว่าเป็นตำรวจมันเสี่ยงนะ
ก็ขอให้อาชีพตำรวจจบที่พ่อนะคือพ่อก็เป็นห่วงลูก
อยากให้ลูกไปทำอย่างอื่นไม่อยากให้มีอันตราย
การเสียชีวิตของพ่อลูกชายก็บอกว่าแสดงให้เห็นถึงความกล้าหารเด็ดเดี่ยว
แม้ว่าตัวเองจะช็อกจะเสียใจแต่หลังจากนี้ก็ต้องเข้มแข็ง
เป็นตัวแทนพ่อทำตามคำสอนของพ่อ
ที่พ่อเน้นย้ำอยู่ตลอดว่าต้องดูแลครอบครัวแทนพ่อให้ได้
เพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนแล้วก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุกและยาเสพติด ช็อกช็อกแล้วก็เสียใจมัน มีหลายเรื่องที่ต้องคิดทั้ง เป็นห่วงว่าแม่กับน้องจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ที่บ้านจะเป็นยังไง เรื่องต่างๆนานาในอนาคตแล้วบนความรู้สึกเศร้ามันก็มีเรื่องพวกนี้ที่ต้องคิดอยู่ พ่อบอกว่างานมันเหนื่อยแล้วก็เสี่ยงอันตรายก็เลยบอกขอให้จบที่พ่อเป็นรุ่นสุดท้ายเถอะให้ลูกไปทำ
ด้านผู้บังคับบัญชาของดาบตำรวจเคนพันธุ์ตำรวจเอกวีรพลพลมณี
ผู้กำกับการสพวังชิ้นก็บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ดาบตำรวจเคนเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน
จากนี้ไปถือว่าการจากไปของดาบตำรวจเคนถือว่าเป็นการเสียสละ
ถือว่าเป็นเกียรติเป็นความภาคภูมิใจของคนในครอบครัว
ก็จะมีการปูนบำเน็ตเลื่อนขั้นห้าชั้นยศจากดาบตำรวจเป็นพันตำรวจตรีค่ะ
แม้ว่าพ่อจะสั่งเสียไว้ไม่อยากให้ลูกทำงานเสี่ยงเหมือนพ่อนะ
แต่ผมก็หวังว่าน้องน่าจะมีโอกาสได้รับราชการแทนพ่อนะจะได้ดูแลครอบครัวต่อ